คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าค่ะคดีการหายตัวไปของนายพรจี
หรือบิลลี่รักจงเจริญแก่นนำกะเหลี่ยงโป่งลึกบางกลอย
ที่หายตัวไปนะคะตั้งแต่สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
คือนายพรจีเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
จับกลุ่มขณะที่นำน้ำพึ่งออกมาจากพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
โดยไม่ได้รับอนุญาต สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันห้า
ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่คุมตัวบอกว่าปล่อยตัวนายพรจีหรือบิลลี่
พร้อมรถจักรยานยนต์และน้ำพึ่งของกลางไปโดยไม่ได้ดำเนินคดี
แต่ภรรยาของนายพรจีหรือนายบิลลี่นางสาวพินภาพฤกษาพันธ์
เชื่อว่านายบิลลี่หายสาบศูนย์ไปเพราะถูกบังคับ
ก็เลยมีการแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็สืบสวนสอบสวน
เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้อะนะคะ จนสุดท้ายเนี่ยครับ
เจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปเจอชิ้นส่วนกระดูกสองชิ้น
ถังน้ำมันขนาดสองร้อยลิตรหนึ่งถัง เหล็กเส้นสองเส้น
ถ่านไม้สี่ชิ้นเศษฝาถังน้ำมันก็ส่งให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ตรวจพิสูจน์ปรากฏว่า วัตถุที่เป็นชิ้นส่วนกระดูกกระโหลกศีรษะเนี่ยค่ะ
เป็นกระโหลกข้างซ้ายของมนุษย์นะคะมีรอยไหม้สีน้ำตาลมีรอยแตกร้าว
มีการหดตัวของกระดูกจากการถูกความร้อนที่อุณหภูมิประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย องศาเซลเซียส
และการตรวจดีเอนเอปรากฏว่าตรงกับแม่ของบิลลี่ค่ะ
นางโพรจีรักจงเจริญ
ดังนั้นกระดูกที่เจอก็เลยเชื่อว่าเป็นกระดูกของบิลลี่
ก็เลยนำมาซึ่งการแถลงข่าวของเจ้าหน้าที่ว่าบิลลี่เสียชีวิตแล้วจริง
แต่ไม่รู้วิธีที่ทำให้เสียชีวิตแต่เชื่อว่าเป็นลักษณะของการเผาทำลายอำพรางคดี
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่ะไปตรวจหลักฐานเพิ่มเติมที่บริเวณพื้นที่ใต้น้ำสะพานแขวนเขื่อนแก่งกระจาน
ไปเจอกระดูกเพิ่มด้วยนะคะตั้งยี่สิบชิ้นนะคะ
ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการก็เลยเชื่อว่าเป็นการฆาตกรรม
ดังนั้นนะคะจากข้อมูลต่างเหล่านี้เดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดู
จะได้เห็นนะคะว่าไล่เรียงกันไปเลยตั้งแต่เริ่มต้นเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้าง
จุดแรก บ้านแม่ของบิลลี่ค่ะ ภายในหมู่บ้านจันกระเพาะจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
บิลลี่ ขี่รถจักรยานยนต์ไปเยี่ยมแม่เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงสงกรานต์
ในหมู่บ้านจันกระเพาะก็เป็นบ้านแม่ของนายบิลลี่เป็นชุมชนปากาเกยอนะคะอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
แม่เนี่ย ให้น้ำผึ้งป่ากับบิลลี่ก่อนบิลลี่กลับค่ะคือแม่ให้
จุดที่สอง จุดตรวจของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ด่านมะเร็ว
จุดนี้แหละเป็นจุดที่บิลลี่ขี่รถจักรยานยนต์กลับแล้วมาเจอด่านตรวจของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่บริเวณด่านมะเร็ว
เจ้าหน้าที่เห็นน้ำผึ้งป่าที่บิลลี่เอามาด้วยก็เลยจับกลุ่มบิลลี่นี่ตรงจุดนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะต่อมาเป็นจุดที่คาดว่าเจ้าหน้าที่คุมตัวนายบิลลี่มาสอบ
แล้วก็ปล่อยตัวบิลลี่ก็คือที่บริเวณสี่แยกบ้านมะค่า
ก็อย่างที่เจ้าหน้าที่บอกว่าปล่อยตัวไปไม่ได้ดำเนินคดีแล้วก็น้ำผึ้งป่าก็ปล่อยไปด้วยเนี่ยค่ะ
ครับ อืมต่อมานะคะก็เจ้าหน้าที่ป่าไม้
คุมตัวนายบิลลี่ไปสอบปากคำที่สี่แยกบ้านมะค่าห่างจากบริเวณด่านมะเร็วประมาณสิบกิโลกว่า
แล้วก็ปล่อยตัวแต่หลังจากตรงเนี้ยคือไม่มีใครเจอบิลลี่อีกเลยอะค่ะ อืม
จนมาถึงจุดที่พบโครงกระดูกของบิลลี่เนี่ยนะครับอยู่ที่บริเวณสะพานแขวนแก่งกระจานนะครับ
หุ่นยนต์ระบบโซน่าสแกนมาทำการค้นหาทั้งบนพื้นดินและใต้น้ำ
ใช้เวลาอยู่สามวันนะครับ จนไปพบถังน้ำขนาดสองร้อยลิตร
จมอยู่ใต้น้ำนี่ฮะแล้วก็เอาขึ้นมาตรวจสอบ
กระทั่งพบว่าภายในมีเหล็กเส้นจำนวนสองเส้น
มีเศษไม้ที่ถูกเผาอยู่สี่ชิ้นมีเศษฝาถังน้ำมัน
รวมทั้งมีกระดูกมนุษย์ด้วย โดยกระดูกมนุษย์ที่พบ
มีขนาดเท่าหัวแม่มือนะครับ ก็เลยเอาไปเข้าห้องแล็บตรวจสอบ
กระทั่งผลตรวจออกมาพบว่าชิ้นที่พบเนี่ยนะฮะกระดูกที่พบเนี่ยคือ
จงเจริญแม่ของนายบิลลี่ จึงสรุปได้ว่าชิ้นส่วนกระโหลกขนาดเท่าหัวแม่มือ
เป็นของนายบิลลี่ซึ่งก็ยืนยันได้ว่าตอนนี้นายบิลลี่เสียชีวิตแล้วอย่างแน่นอน
ส่วนบริเวณกระโหลกที่มีร่องรอยการถูกเผาไหม้พวกนี้เนี่ยนะครับ
ก็ต้องไปตรวจไปพิสูจน์กันต่อไปว่ามันจะเกิดจากอะไร
ใครทำฝีมือใครอะไรยังไง
คือนายบิลลี่เนี่ยเขาเป็นนักปกป้องสิทธิด้านสิ่งแวดล้อมและสิทธิชุมชนชาวปากากยอ
แล้วกำลังมีปัญหาเตรียมฟ้องคดีเจ้าหน้าที่
ที่ไปกล่าวหาว่าเขาวางเพลิงเผาบ้านเรือนทรัพย์สินของชาวบ้าน
ระหว่างปี สองห้าห้าสาม กับ สองห้าห้า

แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าปล่อยตัวไปแล้วทีนี้หายไปห้าปี ค่ะ
บอกว่าเรื่องสาเหตุการเสียชีวิตของนายบิลลี่จะเสียชีวิตอย่างไร
ใครทำตรงนี้ต้องไปขยายผลต่อนะครับยังเปิดเผยตอนนี้ไม่ได้
แต่ยืนยันว่าชุดสืบสวนมีเบาะแสบุคคลต้องสงสัยแล้ว
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยว่าเป็นใครและมีกี่คน
ก็ยืนยันว่าเสียชีวิตแต่จะเสียชีวิตด้วยอย่างไรอย่างที่ท่านสื่อถามเนี่ย
ตรงนี้เราเหมือนกับเราเจอปลายทางแล้วว่าเขาเสียชีวิตแล้วเพราะช่วงแรกเนี่ย

แต่ครั้งนี้เมื่อเราพบชิ้นส่วนของศพแล้วเนี่ย

นี่เป็นหลักฐานที่เราจะรวบรวมต่อไป

เท่าหัวแม่มือที่เราพบ
ต้องขอบคุณตชดมากที่ดำน้ำเอาขึ้นมาให้เราได้
เศษกระดูกชิ้นนี้นะครับ
เราผ่านกระบวนการใช้เวลาค่อนข้างนาน
สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ใช้ เวลานานเพื่อที่จะตรวจให้ละเอียด
พบว่า สารพันธุกรรม สัมพันธ์กับสายโลหิต
ที่สืบทอดมาจากมารดาของ

หายตัวไปภรรยากับเครือข่ายองค์กรสิทธิมนุษยชนไปร้องต่อศาลจังหวัดเพชรบุรี
ก็เลยมั่นใจว่ากลุ่มคนร้ายเนี่ยเป็นลักษณะของการฆาตกรรมโดยทรมาน
เป็นการบังคับบุคคลให้ศูนย์หายก็จะมีการเร่งรัดสอบสวนรวบรวมหลักฐาน
แล้วก็ดำเนินคดีกับกลุ่มที่ก่อเหตุให้เร็วที่สุดค่ะ
ชิ้นส่วนกระดูกที่พบก็แค่หัวแม่มือเท่านั้นนะฮะ ยังต้องหาต่อนะครับ